สวัสดีค่ะหมอไก่ สวัสดีครับหมอไก่ครับ มาแล้วมาแล้ว
บอกเลยว่าวันนี้หมอไก่ไม่ได้มามือเปล่าเช่นเคยมาพร้อมกับด้านหน้านี้ค่ะ
วันนี้วัตถุมงคลที่หมอไก่จะนำมาแจกผู้โชคดีคืออะไรคะ
ด้านหน้านะคะก็คือวัตถุมงคลมาจากจังหวัดนครปฐม
นะคะจะเป็นพระสมเด็จวัดไร่ขิงนะคะ
เสริมดวงในเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะเลยค่ะ เอาล่ะ
วันนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่จะได้รับไปแน่นอนนะคะแต่ว่า
ช่วงแรกนี้เดี๋ยวขอตรวจสอบดวงชะตาภาพรวมก่อนเพราะว่าหมอไก่บอกว่าช่วงนี้
มีอยู่สามราศีที่ดวงเนี่ยงานรุ่งพุ่งแรงแซงโค้งเลยค่ะ
คือราศีอะไรบ้างคะหมอไก่ อ่านะคะสำหรับราศีแรกนะคะที่
น่าจับตาดูมากเลยอยู่ใกล้เรานะคะ
ก็คือชาวราศีเมทุนนั่นเอง ราศีของผมเองราศีสถุน เมถุน
เมถุนจ้า สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะเรียกได้ว่าดวงเนี่ยมาแรงแซงทุกโค้งเลย
จริงเหรอคะ ค่ะสำหรับช่วงที่ผ่านมานะคะ
ชาวราศีเมทุนเนี่ยอาจจะต้องแบบมีในเรื่องของการเจออุปสรรคปัญหา
ต้องแก้ไขปัญหาต้องจัดการกับเรื่องหลายเรื่อง แก้ทุกปัญหาเลยนะคะคนนั้นนะคะ
ปัญหาเยอะไหมคะคุณ ชอบสร้างปัญหาเนี่ย มีค่อนข้างจะหลายปัญหา
แต่หลังๆก็แก้ออกได้หมด แล้ว เออแก้ ปัญหานั่นแหละครับ อ่า แก้ปัญหา ค่ะ
ก็คือแก้ปัญหาได้เรื่อยสำหรับราศีเมทุนช่วงกอดปัญหาเยอะ
ช่วงช่วงที่ผ่านมาปัญหาค่อนข้างเยอะ ช่วงนี้คลี่คลาย
ช่วงนี้เนี่ยไม่ต้องเจอกับปัญหาเหมือนช่วงที่ผ่านมาแล้ว
นะคะอย่างในเรื่องของการงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นมาก นะคะ ถ้าสมมติ ว่าหวังอะไร โอ้เหรอครับอืม อุ๊ยตาย แล้ว
ในเรื่องของการงานมีโอกาสที่จะสมหวังสูงมาก ต้องเกาะเขาไว้แน่นๆแล้วล่ะค่ะ
ราศีนี้ค่ะคือทำไมช่วงนี้ราศีต่างถึงดวงเปลี่ยนแปลงคะหมอไก่
เพราะว่าจะมีดาวใหญ่ย้ายราศี ใช่ก็คือดาวพระฤหัสบดีนะคะ ดาวใหญ่ย้ายราศี
เขาเรียกว่าเป็นดาวสุปเคาะเป็นดาวบุญใหญ่ ค่ะ อ๋อ
ย้ายมาก็คือให้คุณแก่ชาวราศีเมทุนโดยตรงนะคะและไม่ใช่แค่นี้
ดวงเขาดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ เรื่องของผู้ใหญ่เหรอครับ
ใช่ค่ะดวงเด่นมากในเรื่องของผู้ใหญ่ อ่าถ้าสมมติว่าในช่วงนี้นะคะ ค่ะ
ชาวราศีเมทุนเนี่ยจะเข้าไปขอความช่วยเหลือนะคะ
เข้าไปของานขออะไรกับผู้ใหญ่เนี่ยมีโอกาสได้สูงแต่ห้ามขออย่างหนึ่ง
ห้ามขออะไรครับ ห้ามขอเงินใช่
ให้ไปขอกับผู้ใหญ่ กำนันใน อำเภอขอได้ไหมครับ? ค่ะ อ่า ขอ งาน
แต่คือถ้าเกิดว่าช่วงนี้ราศีเมทุนอยากจะแบบว่าขอเรื่องของการงงการงานความอุปถัมภ์

อาวุโสกว่า มีโอกาสสมหวัง
คุณชนะคุณดวงดีช่วงนี้
แล้วอย่างนี้ก็มีราศีอื่นที่น่าอิจฉาเหมือนกัน

ชาวราศีธนูค่ะ ราศีธนู
สำหรับชาวราศีธนูนะคะเรียกได้ว่าการงานโอ้โหเปรี้ยงปัง

เปรี้ยงมากดวงดีมากเลยนะคะ
ไม่ว่าจะทำงานแขนงไหนสายงานไหนนะคะ
ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการทำการค้าการขายพ่อค้าแม่ขายก็ดี

หรือว่าบางคนที่ยังเรียนอยู่โอ้โหดีมาก
การงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมาก

ใช่ค่ะโดยเฉพาะงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง

ใช่ค่ะหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนทางไกล

ใช่ค่ะสมมุติว่าเราเป็นพ่อค้าแม่ขายขายของให้คนต่างจังหวัด
สมมุติว่าอยู่กรุงเทพขายของให้คนเชียงใหม่โอ้โหดีมาก

เรียกได้ว่าดีแบบปังเปี้ยงมากเลยนะคะ

แล้วมีเรื่องต้องระวังไหมคะราศีธนู

ดีค่ะสำหรับราศีธนูช่วงนี้
เรื่องของการงานก็เปรี้ยงปังมากนะคะ
และอีกหนึ่งราศีที่ดวงรุ่งพุ่งแรง

ชาวราศีกุม เย้
ราศีกุมซึ่งเป็นราศี

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ

ไปหมอไก่จะมาพูดอะไรตอนนี้

โอ้ยดีเถอะครับ
โสดมานานอยากไย่ขึ้นหมดแล้วครับ

ไม่ดีมาเยอะครับ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า

จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต แต่เขาก็โอกาสดีเยอะ
สำหรับน้องใบตองเนี่ย ค่ะ โอกาสอะไรคะ
โอกาสดีตั้งเยอะตั้งแยะมาจากหลายที่หลายทาง
แต่เขารักที่นี่เขาจะอยู่ที่นี่แหละ อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วยังไงคะหมอไก่เรื่องของการงานก็มีโอกาสดีเข้ามา

ก็คือการงานมีโอกาสที่จะสมหวังนะคะ
แบบไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องออกแรง
ไม่ต้องมีอุปสรรคเหมือนที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็ดวงเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของผู้ใหญ่

ผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์หนุนนำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้

ผู้ใหญ่จะหนุนนำช่วยแบบอุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของหน้าที่การงาน

แล้วอย่างนี้มีเคล็ดลับอะไรที่อยากจะเสริมดวงเรื่องของการงานไหม

แต่ว่าทุกราศีที่สามารถจะเสริมดวงเรื่องของการงานได้

เพราะ เราคง คงคงไม่ได้ทำงานที่อื่นเนาะเราคงทำงานอยู่บนโต๊ะ โต๊ะ ทำงาน
อ่านะคะสิ่งที่ทำงานไอ้สิ่งที่สำคัญก็คือ เรื่องของโต๊ะทำงานค่ะ อ่าครับ
อย่างแรกเลยก็คือเราควรที่จะวางต้นไม้บนโต๊ะทำงานนิดนึงนะคะ อ่า ใช่ค่ะอ๋อ เอาอย่างนั้น อ๋อ ต้นไม้เหรอ ต้นไม้เอา เป็นเอาเป็นต้นต้นมะม่วงเลยไหมคะ ต้น โพก็ได้ใหญ่ดี โอ้ยจะบ้าแล้วมันใหญ่เกินไป อ่านะคะเอาความหมายก่อนนะคะ ต้นไม้เนี่ยหมายถึงเรื่องของการ ค่ะ
เติบโตใช่ไหมเพราะว่าต้นไม้มันไม่ได้อยู่นิ่งมันก็โตไปเรื่อย
เป็นต้นไม้ปลอมนะ ต้องเป็นต้นไม้จริงนะคะต้นไม้เนี่ยเราควรที่จะเอาต้นไม้ที่มีชื่อเป็นมงคลมาวางเอาไว้บนโต๊ะนะเช่นพวกไผ่กวนอิมเงินไหลมาเทมาอะไรพวกเนี้ย ค่ะ กวักเงินกวัก
ทอง อ่าใช่ชื่อที่เป็นมงคลหรือว่าถ้าสมมติว่าแบบต้นไม้ที่
เป็นชื่อที่เป็นมงคลเราอาจจะอุ้ยไม่ชอบเราอยากจะได้แบบต้นโฮย่ารูปหัวใจรูปอะไรเงี้ยก็ได้เช่นกัน ใช่ค่ะคืออะไรก็ได้ที่ใบมันมน อ๋อโฮย่าหัวใจก็ได้
ม ไม่ใช่ต้นกระบองเพชร อ๋อเอาเอาเป็นว่าไม่แนะนำให้เป็นต้นกระบองเพชรที่มี หนาม หรือว่าต้นอะไรก็ได้ที่มีใบแหลมๆไม่แนะนำก็คือแนะนำให้เป็นต้นที่ใบมนๆนะคะ จะช่วยส่งผลเรื่องของหน้าที่การงานใช่ไหมคะแล้วก็ ใช่ ใช่ค่ะ อืม ครับ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ครับใช่เลยค่ะ
มุมไหนยังไงดีคะหมอไก่ อ่านะคะเวลาวางนะคะก็คือให้วางเนี่ยอย่าขวางด้านหน้าเราด้านหน้าของเราเนี่ยเราควรที่จะปล่อยเป็นที่โล่งนิดนึง
ว่าถ้าสมมุติเราปล่อยโต๊ะทำงานให้มันมีที่โล่งบ้าง

สามารถทำกันได้ทุกราศีนะคุณผู้ชมก็อยากจะเสริมในเรื่องของการงานก็ลองไปปรับใช้กันดูได้
แต่วันนี้ค่ะเรามีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตา
และผู้โชคดีของเราในวันนี้ก็คือ

คุณน้ำพึ่งหันสมรนะคะเกิดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสองค่ะ
ถามมาเรื่องของการงานการเงินโชคลาภแล้วก็ครอบครัว
ก็คือเขามีลูกมีครอบครัวแล้วนั่นเอง

การงานเรียกได้ว่าดวงดีมาก

คือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน
ถ้าอยากจะทำอะไรต้องให้รีบทำก่อนวันเกิด

ในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะต้องวางแผนกันนิดนึง

แต่ว่าไม่ได้ใช้เงินไปกับเรื่องที่มันฟุ่มเฟือยหรือว่าไร้สาระ
คือเหมือนกับเขาจะหมดเงินไปกับเรื่องของการซื้อทรัพย์สิน
ก็คือเหมือนกับว่าเงินไปแต่ว่าได้ของมา
ใช่เลยค่ะก็เรียกว่าการเงินค่อนข้างดี

โชคลาภนะคะได้โชคลาภจากแรงพยายาม

ใช่ค่ะส่วนแบบว่าโชคลาภที่มาจากพวกต้นตะเคียนอะไรพวกนี้ไม่มี

ใช่เพราะว่าดวงของการงานของคุณน้ำพึ่งดีนะคะ

เรื่องครอบครัวนะคะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของคนภายในครอบครัวนิดนึง
แต่ว่าเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งอะไรอย่างนี้ค่ะ

ระวังเรื่องของสุขภาพคนในครอบครัวก็ดูแลใส่ใจกันหน่อย

และแน่นอนวันนี้คุณน้ำพึ่งเป็นผู้โชคดีนะ
ได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปให้หมอไก่แนะนำอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ
ด้านหน้านะก็คือจะเป็นพระสมเด็จวัดไล่ขิงนะคะ
จะเสริมดวงในเรื่องของหน้าที่การงานโอ้หน้าที่การงานดีอยู่แล้ว

ก็คือให้ท่องนโมสามจบอธิษฐานได้เลย
เอาล่ะโอ้โหถือว่าเป็นผู้โชค
ก็แสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ หมอ ไก่จ๋าวันพรุ่งนี้เราเจอกันเรื่องราวที่จะนำมาบอกกล่าวคุณผู้ชมเป็น เรื่องอะไรครับ จ้าค่ะ ค่ะค่ะ อ่านะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเอ่อเปิดเผยในเรื่องของเคล็ดลับการเสริมดวงชะตานะของคนทั้งเจ็ดวันเกิดให้ดวงดีไปตลอดทั้งเดือนเมษายน อุ้ยดีมากเจ็ดวันเกิดพรุ่งนี้รอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณหมอไก่มากๆนะคะขอบคุณหมอไก่นะครับ